คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับความน่ารักของเหล่าซุปตาค่ะ
เวลาเขาอยู่กับแฟนคลับนะคะเจอแฟนคลับเนี่ยเขามีการต่อปากต่อคำกันด้วย
แต่เป็นแบบน่ารักมากจริงนะคะช่างแตกต่างกับตอนที่สัมภาษณ์กับพี่สื่อมวลชนเลย
จะมีใครกันบ้างนะคะไปดูคนแรกกันเลยดีกว่านะคะ
เขาบอกว่าคนนี้สวยจริงค่ะน้องยายาอุรัสยาค่ะ
นี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเจ้าแม่ป้ายไฟทุกอีเวนต์เหมือนกันค่ะ
แฟนคลับมักจะตามไปให้กำลังใจอยู่เสมอเลยค่ะ
เวลาน้องยายาเจอแฟนคลับก็มักจะเดินเข้าไปทักทายเลยค่ะตรงปรีไปเลยค่ะ
อย่างคลิปนี้นะคะแฟนคลับเป็นชาวต่างชาติค่ะ
พูดคุยกันนะคะตรงบันไดเลื่อนค่ะเห็นบอกว่ามีเต้นด้วยนะคะ
แต่ว่าแฟนคลับเขาก็สงสัยนะคุณผู้ชม

พี่ยาพี่ยาเหมือนไม่มีไส้เลยอะ พี่ยาเหมือนไม่มีไม่ใช่ไม่มีไส้ ไส้อยู่ที่ขา เหมือนไม่มีไส้เลย ไส้อยู่ที่ขา
แหมแซว ตัวเอ ง ใครอยู่ที่ขาเหรอ
คือจริงน้องยายาตัวจริงเนี่ยผอมแล้ว
นะคะแล้วก็ชอบคิดว่าตัวเองแบบมีน้ำมีนวล
แล้วก็ชอบคิดว่าแบบช่วงต้นขามันแน่นเลย

ต่อด้วยขวัญใจของเหล่าอเจ้าอใจ

ซึ่งความน่ารักของน้องเบลที่มีให้แฟนคลับได้เห็นกันว่า

ให้แฟนคลับถ่ายรูปกันแบบเป็นกันเองกันเองเลยนะหรือจะเป็นตอนที่ร้องเพลงวันเกิดตัวเองพร้อมกับเค้กไซส์มินิคือแฟนคลับเขาเอามาฝากวันเกิดตัวเองก็เป็นต้นเสียงไปเลยจ้าไม่ต้องรอแฟนคลับเดี๋ยวร้องเอง
แต่ที่น่ารักสุดก็ต้องยกให้เป็นโมเมนต์ที่เจ้าตัวเนี่ยตอบคำถามแฟนคลับเวลามาไลฟ์ใน ไอ จี คุณผู้ชม เรียกได้ว่าต้องเกาะไลฟ์แบบไปไหนไม่ได้เลยนะเป็นเพราะอะไรไปชมกันหน่อยจ้า

จะไปกินข้าวรอก่อนสิ

ไม่ตอบ รอก่อนสิอาบนงอาบน้ำอะไรตอนนี้ค่ะ

อะไรอะ คือถ้าแบบไม่ save จะไม่ดู

ใช่ค่ะปิดท้ายกันที่อิงฟ้าวราหะจ้า
นี้ได้มาเพราะแฟนคลับอิงฟ้าล้นจริงคุณผู้ชมดีกรีความน่ารักของเธอกับแฟนคลับไม่ต้องพูดถึงจ้ะ
อิงฟ้าแจกโมเมนต์อยู่ตลอดตลอดไม่ว่าจะเป็นตอนที่แฟนคลับแจกหัวใจมาอิงฟ้าก็นี่ค่ะปาหัวใจกลับเข้าไปป้าบให้
หรือจะเป็นงานเช้าแค่ไหนก็เดินทางมาทักแฟนคลับแบบไม่หวั่นนะจ๊ะแม้แต่เวลาที่ติดไฟแดงคือมีแฟนคลับจำได้ก็อุดหนุนนมเปรี้ยวเด็กๆไปอีกคุณผู้ชม
และแน่นอนค่ะว่าลีลาการตอบแฟนคลับของอิงฟ้ามหานครย่อมไม่เหมือนใครนางพูดว่าอะไรไปติดตามกันค่ะ
แรงนะ ถ้าชุดนี้เป็นสีส้ม แรงนะ แรงนะ
ว่าเธอนี่มันไม่รู้จักบาปจากกรรมกันเลยนะ

เออ น่ารักทุกคน นะเป็นยัง ไงดูไปขำๆเนาะ ทุบนะ เออ ใส่สบงแล้วทรงพลังเหรอไม่ใช่นะ เขาแซวเล่นกันนะคุณผู้ชมน่ารัก จริงๆค่ะ ใช่ค่ะ